ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
ต่อวงการกีฬาสนุกเกอร์ไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
เป็นทุนสนับสนุนให้นพดลแสงนิน
เจ้าของฉายาแซ็กโซโฟนไปเล่นหลีกอาชีพในต่างประเทศ
หลังจากที่ทรงทราบว่านักกีฬาคนนี้ไม่มีทุนสนับสนุนค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ

เป็นสมบัติล้ำค่าที่นพดลแสงนินฉายาแซ็กโซโฟน
อดีตนักสนุกเกอร์ทีมชาติไทย
เก็บรักษาไว้แทนภาพถ่ายบันทึกเหตุการณ์
เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน
ที่เขาได้เข้ารับเช็คเงินสดพระราชทานมูลค่า เจ็ดแสน บาท
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ผ่านทางตัวแทนสำนักพระราชวัง
แล้วท่านก็กล่าวว่าเออในหลวงท่านทรงบอกว่า
ให้ผมมาตั้งใจเล่น ให้สู้แล้วก็อันนี้ให้ไปเป็นเงินทุน
ให้ทำชื่อเสียงให้ครอบครัวและประเทศชาติ
เงินทุนพระราชทานที่เปรียบดังการต่อลมหายใจเส้นทางสนุกเกอร์ของแซค
เริ่มจากก่อนหน้านั้นเพียงสิบวัน
แซคแข่งขันรายการสนุกเกอร์ไทยแลนด์แรงกิ้งครั้งที่สี่
ดวลกับหนูดาวดึงรอบรองชนะเลิศ
นายศักดารัตนสุบัน อุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย

ได้รับโคต้าจากสหพันธ์สนุกเกอร์เอเชีย
ให้สิทธิ์ไปแข่งขันอาชีพชาเลนทัวร์ดิวิชั่นสองที่ประเทศอังกฤษ

ปรากฏว่าผู้บรรยายได้รับการติดต่อจากสำนักพระราชวัง
เพื่อขอรายละเอียดค่าใช้จ่าย
และในวันรุ่งขึ้นทันทีที่แซคคว้าแชมป์
ทั้งตกใจและดีใจยิ่งขึ้นไปอีก
เมื่อรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทอดพระเนธรายการถ่ายทอดการแข่งขันอย่างใกล้ชิด
และมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่แซค

พอคุณลุงศักดาได้บอกผมเรื่องนี้เนี่ย ความดีใจของเกมสนุกเกอร์มันหายไปหมดเลย
มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยมาตกใจแล้วก็ดีใจเกี่ยวกับว่า

แล้วเราก็จะแล้วคนที่สนับสนุนเราก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ผมก็รีบโทรหาพ่อหาแม่
บอกกับพี่ชายอะไรเงี้ยว่าแบบ เออเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปที่พระราชวัง

อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ คือตอนนั้นมันตื้นตันแบบ จำได้ว่าร้องไห้ร้องไห้หนัก
แล้วก็แบบว่าไม่ไม่รู้จะพูดอะไรฮะ
แซ็คเดินทางบินลัดฟ้าสู่ประเทศอังกฤษ
ผลการแข่งขันตลอดฤดูการแรกไม่เป็นใจ
จึงกลับมาซุ่มซ้อมที่ประเทศไทยสองปี
ก่อนจะกลับไปลุยเดี่ยวที่ประเทศอังกฤษใหม่
พร้อมกับพกเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่คุณแม่ให้ไว้เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจตลอดเวลา

แซ็กสามารถสร้างผลงานอันดับที่ เจ็ด

ก้าวไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งได้สำเร็จ

เพื่อทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท
ก่อนก่อนแข่งผมก็คุยแล้วผมขอพร
พระองค์ท่านครับ ผมกำลังจะแข่งแล้วนะครับ

ผมจำได้เลยแล้วก็ระหว่างแข่งก็พูด
ระหว่างแข่งเนี่ยมันก็มีบางทีมันเกมมันสูสีกันอะไรเงี้ย
ก็บอกว่า ขอให้ผมโชคดีนะอะไรเงี้ย

มันเหมือนกับว่าเหมือนพระองค์ท่านช่วยเราอะ

คือปีนั้นเป็นปีที่ผมแบบ โชคดีมาก
แล้วก็เล่นได้แบบว่าพิเศษมาก
เพราะว่าการระบบเนี้ยที่ไปไป qualify
ที่จะ หนึ่งในแปดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนเนี่ยมันยากมาก

แม้แซ็กจะอำลาวงการสนุกเกอร์อาชีพแล้ว
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
แซ็กยังคงเดินสายฝึกสอนนักสนุกเกอร์
แถบภาคเหนือและภาคตะวันออก
รวมถึงการน้อมนำแนวพระราชดำรัฐ
และคำสอนของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติ
ตลอดจนอบรมแก่บุตรชายทั้งสองคน

พร้อมกับถ่ายทอดเรื่องราวจากเช็คพระราชทานใบนี้

ที่คงอยู่คู่วงตระกูลแสงนินสืบไป
สวัสดีครับ